อย่างเดียวก็ไม่พอขอพึ่งเรื่องของความเชื่อด้วยกันแล้วกัน
ที่ก็เอาเสื้อสีแดงมาแขวน
เพื่อนอกจากไล่ผีแม่ม่ายแล้วตอนนี้ต้องไล่สิ่งชั่วร้าย
ไล่ไอ้เจ้าโควิดสิบเก้าออกไปด้วย
บางคนเขาก็บอกมันเป็นที่พึ่งทางใจที่ทำให้สบายใจ
และที่สำคัญเขาก็ไม่ได้ออกไปไหนไงอยู่แต่บ้าน
แต่ว่าตอนนี้แค่เสื้อสีแดงมันไม่พอแล้วนะคะ
มันจะต้องมีอย่างอื่นด้วยค่ะ
อาจจะ มีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ โอ้

ขนพอง เออแอ่งข้างในมันหนาว โอ้โหกลัวเหรอคะ
สตูมันหนาว แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ

ที่บ้านลุมพุกตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
อย่างที่เห็นแหละว่าเมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นแขวนเสื้อสีแดงใช่ไหมคะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าแบบนี้
จากที่เคยนำเสื้อสีแดงมาแขวนหน้าบ้าน
บางคนบอกว่าเสื้ออย่างเดียวมันไม่พอแล้ว

นี่เป็นหุ่นคนใส่ชุดแดงแดงทั้งชุดตั้งแต่หมวกกันน็อกเลย
กางกงกางเกงก็แดงหมดเลย
หุ่นที่ใส่เสื้อสีแดงชุดสีแดงมาไว้เพื่อเป็นการแก้เคล็ด
ไล่สิ่งชั่วร้ายกันไปเลยนะคะ
แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่มันแปลกใหม่

นอกเหนือจากการที่เป็นเสื้อแดงหุ่นแดงแล้วเนี่ย
คือมันก็สร้างความสงสัยให้กับดิฉันมาก
สร้างความสงสัยให้คนที่พบเห็นมากเลยก็คือเนี่ยค่ะ

คุณเห็นไหมกระทงที่ใส่ขนมจีน

มีขนมจีนแล้วมันเป็นขนมจีนสีแล้วก็มีหุ่นคนอยู่ในนั้น
คือชาวบ้านเขานำกระทงสามเหลี่ยมที่มีขนมจีนแบบนี้นะคะ

งงเหมือนกันคือในกระทงนี้จะมีขนมจีนสีแดงสีเหลืองสีเขียว
หุ่นตุ๊กตาเนี่ยก็จะปั้นจากแป้งข้าวเหนียวหรือว่าแป้งข้าวเจ้า
หุ่นไว้สองหุ่นสองตัวแล้วก็ใส่ไว้ในกระทงรวมกัน
อีกตัวนึงวางไว้ข้างนอกตัวหนึ่งใส่อยู่ข้างในแล้วหนมจีนใส่ไปด้วย

ปลกขนาดนี้ตลอดข่าวของเราก็ไม่รอช้า
ไปถามชาวบ้านลุมพุกหน่อย
ชาวบ้านเขาบอกว่าขนมจีนสามสีแล้วก็หุ่นปั้นนี้เป็นของแก้เคล็ดเหมือนกัน
ค่ะ คุณยายเจือยมริดดีนะคะเป็นหมอหมอทรงประจำหมู่บ้าน

แต่คุณยายไปถามแล้วคุณยายพูดภาษาไทยไม่ได้
คุณยายเขาใช้ภาษาเขมรภาษากัมพูชา
ซึ่งเราก็แปลมาให้ฟังคุณยายเนี่ยเขาบอกประมาณนี้บอกว่า
คุณยายเขาฝันว่ามีคนโบราณมาบอกให้ทำแบบนี้
ให้ทำกระทงทำข้าวสามสีขนมจีนสามสี

หลังจากนั้นให้ปั้นหุ่นจากแป้งเอาไว้ด้วย
เพราะว่าจะมีดวงวิญญาณของปีศาจมากิน
เมื่อปีศาจได้กินหุ่นอิ่มแล้ว
เมื่อเข้ามาในบ้านจะไม่มากินคน
ไม่มากินปอดหัวใจตับไตไส้พุงของคนในครอบครัว
ซึ่งคุณยายย้ำนะว่าทั้งหมดที่เล่า
มันเป็นเพียงความฝันของเขาเท่านั้น
มันจริงหรือไม่จริงเขาไม่รู้
ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้ว่ากันนะคะ

เขาก็เลยทำเพื่อความสบายใจ

มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ได้บอกให้ทุกคนเชื่อว่าแบบนี้คือต้องทำนะ
แต่ว่าชาวบ้านที่นี่เขาทำแล้วเขาสบายใจ

เขาก็ทำกันนิดหน่อยทำเสร็จปั๊บตั้งเอาไว้

จริงมันเป็นเหมือนประเพณีความเชื่อของชาวอีสานเหมือนกันนะ
ที่เอากระทงแบบนี้เขาจะเรียกว่าการไหว้ผี
ก็จะเห็นอยู่บ่อยในช่วงประเพณีกันไหว้นะคะ
ก็ถือว่าเอามาผนวกกันอย่างน้อยเนี่ยสบายใจแล้วใช่ค่ะ
คือช่วงนี้อะไรมันก็ผนวกกันเยอะ
คือทำอะไรแล้วสบายใจทำตอนนี้นะแต่อย่าออกจากบ้านเยอะ
มีเรื่องของทางวิทยาศาสตร์บ้างเรื่องของทางศัยศาสต